ไปที่สมุทรประการกันบ้างค่ะ นอกจากคนใช้ คนที่ขับรถ
ขี่รถบนท้องถนนแล้วคนเดินถนนก็ต้องระวังนะคะ
คุณผู้ชมน้องนักเรียนมหกสองคนเดินอยู่ริมถนนค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่ามีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามมา
เสร็จแล้วก็ใช้จังหวะที่มาใกล้เธอนี่แหละค่ะ
นาจารย์ด้วยการจับก้นเธอแล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีไป
เนี่ยค่ะจังหวะเนี้ยค่ะคุณนัทพงศ์ อ๋อน่าจะถึงแล้วนี่
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีไป
เนี่ยค่ะตำรวจพระประแดงได้รับแจ้งเหตุนี้
แล้วมาดูกล้องวงจรปิดก็เห็นพฤติกรรมชัดเลยนะคะ
น้องนักเรียนหญิงชั้นมหกเดินมากับเพื่อนสองคนริมถนน
นะคะนี่เป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงบ่ายของวันที่สิบสาม
พฤศจิกายนที่ผ่านมา นางสาวบีนะคะนักเรียนหญิงชั้นมหกนะคะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสภพระประแดงบอกว่าเธอกับเพื่อนเนี่ย
ไปถ่ายรูปที่ร้านถ่ายรูปในตลาดแล้วก็เดินกลับมารับรูปอะค่ะ
ช่วงที่เดินอยู่ริมถนนเนี่ยนะในซอยบ้านแช่นะคะตำบลตลาด
ก็เดินเดินอยู่อย่างนี้ค่ะจู่ผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสูงประมาณ
นั่น แล้วก็ใช้จังหวะที่ขี่มาใกล้ๆกันจับก้นของเธอแล้วก็บิดรถหลบหนีมุ่งหน้าไปทางท่าน้ำพระประแดงค่ะ
ตกใจสิคะคือเธอบอกตกใจมากอะเดินเดินอยู่แล้วเจอแบบนี้นะคะ
ก็ไม่มีสติจะจำทะเบียนรถอะไรหรอกแต่ว่าจำรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายได้
ก็เลยมาแจ้งตำรวจให้ติดตามผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ

ท่านรองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนบอกว่า
พอได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเลยค่ะแล้ว

ออกมาทางประตูวัดทรงธรรมวรวิหาร
ก่อนที่จะเลี้ยวไปในชุมชนซอยบ้านแทร่
จุดเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยคือเห็นนะว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ย
ขี่รถมาจอดดูลาดเหลาแล้วพอสบโอกาสก็ก่อเหตุนะคะ
ตอนนี้พอจะได้เบาะแสคนก่อเหตุแล้วนะคะ
แต่ว่าคลิปเนี่ยอย่างที่เราเราท่านท่านเห็นนี่แหละค่ะคือมันยังไกลแล้วก็ยังมองไม่เห็นทะเบียน
แต่ว่าน้องเขาบอกว่าเขาจำได้เขาจำตัวคนก่อเหตุได้นะคะล่าสุดก็ไปชี้
ตุที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามที่กล้องจับภาพได้แล้วเดี๋ยวน่าจะได้ตามตัวมาดำเนินคดีเร็วๆนี้ค่ะ
ผมว่าคนแถวนั้นแหละ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้หรอกนะฮะ